ที่ว่ายังยังทำขายอยู่ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำขายแล้วครับ ข้าวหมกแปลกๆเนี่ยก็คือฐานลูกค้าของผมเนี่ยจะเป็นลูกค้าค่อนข้างจะอายุเยอะลูกค้าจะสูงวัยนิดนึงเวลามันแปลกมากเนี่ยเขาจะเข้าไม่ถึงในเมนูของเรา สูตรข้าวหมกเนี่ยผมได้มาจากน้าชายของผมกรรมวิธีการทำของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกับข้าวหมกร้านข้าวหมกทั่วๆไปของเราเนี่ยเรา
จะใช้ลวกข้าวเอาจะมีข้าวหนึ่งข้าวสองข้าวสามพูดง่ายๆว่าเป็นข้าวหมกสามสีอะครับ
เครื่องเทศบางตัวผมนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
อย่างย่าฝรั่งเนี่ยจะสั่งมาจากต่างประเทศ
ยาฝรั่นเนี่ยมันจะมีสรรพคุณของมันนะฮะ
จะช่วยบำรุงร่างกายอะไรต่ออะไร

เพราะว่าคนจีนจะชอบเครื่องเทศสมุนไพรอะไรต่างๆนานานี้อยู่แล้วด้วย
ก็จะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นมาเยอะครับ
ผมอยู่บนถนนเส้นเกษตรนวมินทร์
มาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ผมมาเปิดร้านตั้งแต่ตั้งแต่ถนนยังเป็นลูกรังอยู่ครับ
ช่วงที่มาเปิดเนี่ยก็คือว่ายังไม่มีใครรู้จักร้านเรา

ต้องไปยืมเงินญาติมาจ่ายค่าเช่า
พอเข้าเดือนที่สี่ที่ห้าแม่ก็บอกว่าเลิกเถอะ

ช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนของร้านจากจากโลสุดขึ้นไปเป็นไฮสุดเลย
ก็คือว่าในยุคนั้นเนี่ยสื่อทีวีเนี่ยจะมีอิทธิพล
กับประชาชนของประเทศไทย
แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเกี่ยวกับคอลัมน์ของอาหารนะฮะอะไรพวกนี้ก็เลยคิดไอเดียว่าทำเป็นโรตีลอยฟ้าก็คือโรตีเนี่ยเราจะตีบนฟ้าเลย
ได้เห็นการทำของเราได้เห็นความตั้งใจของเรา
ก็เลยมาถ่ายก็เลย ขายดิบขายดี

เมนูที่ขึ้นชื่อเลยของที่ร้านนะครับ
ก็จะเป็นข้าวหมกไก่นะฮะทานคู่กับซุปหางวัว

เราจะใช้แต่น่องครับผมเพราะว่าถ้าเป็นส่วนอื่น
อย่างเช่นสะโพกเนี่ยมันจะมีไขมันเยอะ
แล้วมันจะทำให้คุณภาพของตัวข้าวเนี่ย ลดน้อยลง

เพราะว่าเราจะใช้การหมักไว้ข้ามวันนะครับ
เครื่องเทศอะไรจะเข้าเนื้อไก่มาก
น้ำจิ้มที่ร้านผมจะติดหวานนิดนึงนะครับ

จะเป็นเปรี้ยวหวาน ก็อร่อยครับผม
ราคาข้าวหมกไก่ของที่ร้านนี่จะเริ่มต้นตั้งแต่หกสิบบาทนะครับ

ซุปหางวัวของเรานี่จะเปื่อยนุ่มเลยนะครับ
ซุปของผมนี่ผมต้มอย่างต่ำนะฮะ

เพราะว่าถ้าใหญ่มากแล้วเนี่ยมันจะมีแต่มัน

ตั้งแต่ปลายหางไปจนถึงกลางหางครับผม
ก็ทานกับน้ำจิ้มข้าวหมกได้เลยครับผม
หรือว่าทานกับตัวข้าวหมกก็ได้เลยครับ
มัสมั่นที่ร้านนะฮะจะเป็นมัสมั่น เหมือนสูตรโบราณนะครับ
ที่จะใช้มะพร้าวคั่วครับผม
จะมีกลิ่นมะพร้าวคั่วมีกลิ่นถั่ว
แล้วก็จะออกไปเปรี้ยวๆหวานๆครับผม

ส่วนเนื้อเปื่อยครับผมกำลังพอดีครับ

สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบเอ่อเกี่ยวกับเครื่องเทศนะฮะ
แนะนำเลยนะครับเมนูกุลูหมากับโรตี
เพราะว่ากูรูหมาเนี่ย เครื่องเทศจะเยอะ

แล้วก็ทานคู่กับโรตีนี่จะอร่อยมากครับ
หาทานได้ยากครับถ้าเป็นอดีตนี่คือ
จะได้ทานกันเฉพาะงานสำคัญสำคัญทางทางศาสนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมัตตะบะนะครับไส้เนื้อของเราเนี่ย

แล้วก็จะมีพวกผักนิดหน่อย
ก็จะให้ความกลมกล่อมทั้งตัวเครื่องเทศ

มันก็จะเข้ากันแล้วก็ลงตัวได้ดีครับ
โรตีกล้วยนี่ก็คือเอ่อเราจะใช้แป้งตัวเดียวกับ
แป้งที่ทานกับทำโรตีจิ้มแกงเนี่ยครับ
แล้วก็เอามาห่อใส่กล้วย
เนื้อแป้งนะครับของผมเนี่ยผมจะนวดไว้ตั้งแต่

เพื่อที่ให้เนยให้นมเนี่ยมันเข้าไปในตัวแป้ง
เวลาทานแล้วมันจะมีความชุ่มของเนยของนมครับผม
โอ้โห แต่ละเมนูน่าทานมากเลยค่ะพี่ยูซุป
วันนี้เราได้สัมภาษณ์ลูกค้าประจำของร้านนี้มาด้วย

ว่าเขาติดใจอะไรในรสชาติของข้าวหมกไก่ร้านนี้

อร่อยค่ะโดยเฉพาะข้าวหมกไก่ทอดนะคะ
เพราะว่าแบบสั่งทีก็คือคุ้มเลยให้เยอะมากจริง
ก็จะมีข้าวหมกไก่ธรรมดาครับผม

ไก่อะครับมันจะไม่เหนียวราคาก็ราคามิตรภาพครับราคาดี

เขาฝีมือเขาคงเส้นคงวาครับผม

สาขาแรกจะตั้งอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ถนนตัดใหม่นะฮะ
ติดกับปากซอยประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบห้า นะครับ
ส่วนสาขาสองเนี่ยจะอยู่ตรงถนนกิ่งแก้ว

ติดกับปากซอยกิ่งแก้ว สามสิบเก้าทับสาม ครับ
ที่ร้านนะครับเวลาเปิดจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้า

แล้วก็จะมีวันหยุดเดือนละสองวันนะครับ
ก็คือวันจันทร์กับอังคารสัปดาห์ที่สามของเดือนครับผม
ร้านเราเนี่ยเปิดมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปี
แนะนำให้ลองมาชิมครับสำหรับคนที่ชอบ

แล้วก็ชื่นชอบเมนูที่มีเครื่องเทศนะครับ